คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งร้านอีกหนึ่งสถานที่
ที่อยากแนะนำให้ไปเพราะว่าบรรยากาศมันดี
ดีเหมาะมากในการไปนั่งจิบกาแฟ
อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น

ผู้สื่อข่าวของเราที่จังหวัดขอนแก่นเขาใช้โดรนเลยนะ

ดิ้นไปเองเหรอ?

แหมต้องขี่ต้องนั่งคอเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปเลยหรือไง

ที่บ้านแก่งศิลาตำบลเขื่อนอุบลรัฐ

อำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น

ชื่อว่าริมเขื่อนคอฟฟี่

ด้านหน้าร้านติดอ่างเก็บน้ำ

บรรยากาศมันก็เลยดีแบบนี้แหละครับ
สูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ใช่แล้วโอ้โหบรรยากาศเห็นอย่างนี้นะครับ ข้างล่างก็เป็นนาข้าวอย่างนี้เหรอ
บางคนบอกว่าเอ๊ะจิบกาแฟอย่างเดียวไม่พอต้องกินแบบว่า ส้ม ย่า กินได้ไหมล่ะ กินไม่ได้ เอา
มีส้มตรงส้มตำขายด้วยไม่ได้มีแต่กาแฟอย่างเดียวร้านอาหารของเขาเนี่ยสุดยอดเลยแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่ดินบริเวณตรงนี้เนี่ยเขาได้ทำการ

ทำเป็นร้านให้มันมีสวนหย่อมเรียกได้ว่าบรรยากาศมัน สบายใจ นี่แล้วที่เขาทำออกมานะครับกาแฟสดเอสเปรสโซ่ แก้วหนึ่งเนี่ยก็อยู่ที่สัก สี่สิบถึงห้าสิบบาท อ่า เก๋นะอา ค่ะ อืม ก็ราคาปกติเลย
แล้วก็ถ้าใครชอบหวานเย็นแล้วก็ หวานเย็นแบบต่างประเทศ แบบเกาหลีก็คือบิงซู นี่ไง
นี่มาเป็นเกร็ดหิมะนะครับหน้าต่างของเขานี่เป็นหน้า มะม่วง ค่ะ
นี่แหละครับโอ้โหเหลืองน่าทานจริงเลยนะ

ราคาก็ไม่แพงราคาเป็นกันเองคุณผู้ชมครับ
และอย่างที่ผมบอกนี่มีส้มตำมีปลาเผา เยอะแยะเลยอะ
ทานข้าวที่นี่สบาย
ก็คือเกี่ยวข้าวเอาข้างล่าง แล้วก็ไป
จะต้องลำบากขนาดนั้นนอนอยู่บ้านดีกว่า
บอกพี่กัดหน่อยคุณชนะอยู่ที่ไหนนะ
ไปกันได้นะครับที่ริมเขื่อนนะครับที่บริเวณที่จังหวัดขอนแก่น
ริมเขื่อนคอฟฟี่นะครับเขื่อนอุบลรัฐ
อยู่แถวบ้านแก่งศิลาบนถนนสายเขื่อนอุบลรัฐ
ไปทางอุทยานแห่งชาติน้ำพองระยะทางประมาณสักสิบกิโลเมตรได้
เปิดตั้งแต่สิบโมงจนถึงสิบแปดนาฬิกาของทุกวัน